ต่อที่เรื่องของการถือสินอดของพี่น้องชาวมุสลิมกันบ้างนะครับ
ในช่วงระหว่างวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปถึง หก กรกฎาคม สองพันห้า
เป็นช่วงของการงดรับประทานอาหารนะครับ
หรือว่าถือสินอดของพี่น้องชาวมุสลิม
ตั้งแต่ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นไปถึงตะวันรับขอบฟ้า

ซึ่งเมื่อวานนี้ครับทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
มีการจัดกิจกรรมละสินอดนะครับ
เพื่อเป็นการร่วมส่งเสริมการปฏิบัติศาสนกิจของพี่น้องชาวมุสลิมครับ
นายพงศักดิ์เสมสรรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่า
กระทรวงวัฒนธรรมนะครับมีนโยบายสำคัญในการให้พี่น้องประชาชนได้น้อมนำ
นำหลักธรรมคำสอนเข้าสู่วิถีชีวิต
และในโอกาสการเข้าสู่ช่วงเดือนรมดอน
ซึ่งเป็นช่วงเดือนแห่งการทำความดีของพี่น้องชาวมุสลิม
โดยเริ่มกันถือสินอดงดเว้นการกินการดื่ม
และข้อห้ามตามหลักศาสนบัญญัติของศาสนาเป็นเวลาหนึ่งเดือนครับ
เป็นการกระตุ้นสิ่งดีงามที่มีอยู่ในตัว

วิถีที่ดีตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาอิสลาม
โดยกระทรวงวัฒนธรรมนั้นได้ร่วมกันจัดงานละศีลอดขึ้น
การส่งเสริมการปฏิบัติศาสนกิจของพี่น้องชาวมุสลิมในเดือนรอมฎอนครับ ด้านนายกฤษยพงศ์สิริอธิบดีกรมการศาสนาเปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ของพี่น้องชาวมุสลิม

ทางกรมการศาสนาได้มีการกำหนดแผนการดำเนินงานตั้งแต่ต้นปี
ทั้งการเตรียมด้านที่พักเที่ยวบิน
และจำนวนของผู้ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัทในปีนี้นะครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ดำเนินงานเรียบร้อยไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบ
คาดว่าจะแล้วเสร็จในวันอาทิตย์นี้
โดยหลังจากผ่านพ้นเดือนรมดอนนี้ไป
ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการยื่นวีซ่า
เพื่อเดินทางไปประกอบพิธีที่ประเทศซาอุดีอาราเบีย

ความพร้อมในเรื่องของเอกสารระหว่างนี้ด้วยเช่นกันครับ